บทบาทใหม่เออเป็นยังไงฮะ

มันอาจจะเริ่มมาจากว่าผม
เหมือนทำทำเพลงแบบเป็นวงมาสิบปีแล้วอะครับ
ทำการทำงานแบบเดิมมาสิบปีแล้ว
ส่วนตัวเนี่ยในใจรู้สึกว่าอยากลองอะไรใหม่ๆอะไร

แล้วก็เจอเพื่อนๆคนใหม่

พี่ผมอยากทำโปรเจกต์อะไรที่มันแตกต่างจากเดิมหน่อย

ก็ได้พี่ป๊อกซิลมาช่วย produce
มีพี่ม่อนเขาโปรดิวให้ลุลา

มาช่วยกันทำก็เลยออกมาเป็นโปรเจกต์นี้
กับโปรเจกต์นี้มันใช้เวลานานขนาดไหนครับพี่
ใช้เวลานานเหมือนกันครับ เพราะว่า
จริงผมเองก็เหมือนต้องค่อย
เราต้องค่อยๆฝึกแต่งเพลงเพิ่มเติมด้วยอะไรเงี้ยครับตั้งแต่

หลังจากนั้นก็คือเหมือนเก็บเก็บเนื้อเรื่องเก็บ
เก็บแรงบันดาลใจครับว่าเรา
ถ้าจะทำเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรประมาณไหน
แล้วก็กว่าจะรวมทีมกันลงตัวใช้เวลานานเหมือนกัน

แล้วก็ผลงานที่ใหม่สำหรับวงการ

แต่มันไม่ใช่อะไรที่แบบมันถ่ายกันได้เนาะ

เซอร์ไพรส์นะครับในอัลบั้มนี้นะครับในเพลง
ผมว่าโดยตัวผลงานมันน่าจะเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
เพราะว่าที่คิดกันมามันใหม่อยู่แล้ว
อย่างห่างไปนาน พอกลับมาอีกทีรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีนะ
ผมว่าการที่ได้เว้นไป บ้างได้เว้นไปช่วงนึง
มันเป็นเพลงแบบเศร้านิดเหงานิดอย่างนี้

ผมหยุดงานเพลงไปนานใช่ไหมครับ

แล้วก็เหมือนนั่งคิดเพลงอยู่บ้าน

แต่มีวันหนึ่งแบบนั่งนึกขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบ

คิดถึงแบบบรรยากาศแบบนั้นเป็นพิเศษ

เนื้อเนื้อเนื้อหามันก็จะอารมณ์ประมาณประมาณเนี้ย

เพลงนี้ใช่ไหมครับ จริง ๆ
จริงเนื้อเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้เลย
ก็คือมาจากความรู้สึกของผมเอง

คิดถึงเพื่อนๆและคิดถึงงานเพลงและ

ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องตัวเองต้องฝึกร้องมากขึ้น

ตอนแรกก็คุยกับพี่โปรดิวเซอร์เหมือนกันว่า

ชอบกีตาร์อยู่แล้วเงี้ยแต่พี่เขาก็เหมือนแบบ

แบบ ได้ลองลองแบบ

ดีนะครับผมว่าสนุกดีผมเองก็ชอบเหมือนกัน
ครับพี่โปรดิวเซอร์ก็บอกว่าโอเคเลย

มันก็คือมันแตกต่างกัน

มันมีข้อดีกันคนละอย่างนะครับพอ

อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อนเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้

คล้ายๆกึ่งๆว่าเราจะเป็นโปรดิวเซอร์เองด้วย
เพราะเราต้องดูภาพรวมเพลงทั้งหมดเลยว่า

มันจะเป็นชิ้นงานที่มันมีความ harmony

ฮะ ตอนนี้มิวสิกวิดีโอ

ก็จริงๆก็น่าจะปล่อย

วันนี้ก็เดี๋ยวถ่ายกันจนเช้าเลย

อยู่ในเมือง แล้วก็ไปเจอ

คู่ของเด็กที่เป็น

ที่ชอบชอบกับรุ่นพี่มหาลัย

แต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยมันจะโยงโดยที่ว่ามันจะ

อยู่ในสถานการณ์นั้นพอดี แล้วก็จะ
มีอีกคู่หนึ่งที่ที่เขาเป็น
เหมือนสถาปนิกแอบชอบกัน

เหมือนคล้ายๆว่าเพลงนี้ก็
จะเหมือนสื่อถึงความรักที่

หลายๆกลุ่มด้วยอะไรประมาณนี้

ช่องทางการ ได้ชมกันที่ไหนอะไรยังไง

โอเคก็ตามนั้นก็จะมี

เขายังแบบติดตามเราคิดถึงเรามา ครับ

ก็ต้องบอกว่า

เพราะว่าในช่วงที่หายไป

ต้องขอบคุณมากเลยที่แบบยังอุตส่าห์ทนรอ

งานเสร็จแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบงานที่

ก็ผมก็ถึงวัยแล้ว
ถึงวัยแล้วรู้สึกว่าถึงวัยที่แบบว่า

เหมือนแบบไลฟ์สไตล์ทุกอย่างเราคล้ายๆกันอะเราชอบคล้ายๆกัน

ได้มีใจงับว่า
แหละนานอยู่ อะไรที่ประทับใจที่ว่าเราอะเราอยากจะใช้ชีวิตคู่กับคนนี้แหละ อืม

คือคือเหมือนแบบ

แบบเขาเป็นคนจิตใจดีมากแล้วก็
เวลาที่คือผมมาเจอเขาใน
ช่วงที่ผมค่อนข้างจะเหนื่อยกับชีวิตอะ
เขาก็เหมือนช่วยดูแลเราหลายอย่างช่วยแบบ
ช่วยในเรื่องต่างๆ ที่เราแบบเราไม่ค่อยปกติไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ย

พอดูหนังเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออ happy

วางแผนไปถึงไหนแล้วคะ วางแผน Plan เหรอครับ

ก็ก็แต่งงานกันแล้วก็

แต่งช่วงไหน จริง ๆ ก็

ตอนที่ขอเลิกไปครับดูเลิกไป
เหมือนฤกษ์ปีนี้จะมี

ก็คือฤกษ์ที่ได้เป็นเดือนหน้า
ก็คือเวลาเตรียมการเนี่ยน้อยมากเลย

ใช่เป็นเดือนหน้า

เพราะว่าตอนแรกที่เจอกันน่ะ เจอกัน
ที่คอนเสิร์ตของพี่ฟองเบียร์ครับ ที่เป็นจัดริมทะเลพอดี
ก็เลยธีมเหมือนจะอิงไปทางทะเลนิดนึง
อันนี้จัดงานในกรุงเทพ ในกรุงเทพครับ

แต่ว่าอันนี้คือผมกับทางที่บ้านคุยกันว่าจัด
ก็คิดว่าคงไม่มั้งครับแฟนๆก็อาจจะน่าน่าจะโอเคแฟนๆผมสบายๆอยู่แล้วผมว่า
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ครับทั้งคู่ยังไม่ได้คิดเลยทั้งผมและเขา
กะว่าอนาคตค่อยว่ากันครับยังไม่ได้คิดเลย
อ๋อ จริง
จริงเหมือนขอกันตอนอยู่กันเองอะครับเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนเออ

ใส่เองเหรอ

อันนี้ ก็ยังทำงานในอันนี้ต่อไปเป็นแบบนักดนตรีนักร้อง ไม่ได้ ใช่
ใช่ครับ คือช่วงที่เว้นไปอะผมก็
เหมือนได้ไปดูหลายๆอย่างเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆเราอยากทำอย่างอื่นบ้างหรือเปล่า
เราอยากทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบมันก็มีหลายอย่างที่เราอยากทำอะครับ
แต่สุดท้ายผมรู้สึกว่ายังไงผมต้องทำเพลงต้องอยู่กับเพลง
ไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็ตามแต่ผมต้องทำเพลงแน่นอน
อ๋อ ไม่หรอกครับผมว่าเขาค่อนข้าง
เป็นคนค่อนข้างเข้าใจหลายอย่าง
แล้วก็สบายที่ชอบส่วนหนึ่งมากเลยครับเพราะเขาเป็นคนสบายนี่แหละไม่ห่วงหรอก